บันเทิงไทยรัฐของเราส่งผู้สื่อข่าวสุดแซ่บน้องกิ๊กอิสราทองชุบ
ไปเกาะติดทุกอีเวนต์แบบประชิดตัวสาวงามกันเลยทีเดียว
กิ๊กคือคนนี้ค่ะคนนี้คนนี้อันนี้ไม่ใช่นางงามนะคะเป็นผู้สื่อสุดแซ่บของเรานั่นเองนะคะ
จะมีใครกันบ้างมาเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ

ค่ะคุณโหดูท่าทางเธอสับขาแหม
ไม่ต้องคิดเยอะเอาเป็นว่าอาจม้วนเดียวจบหรือไม่ก็รองหนึ่งกิ๊กว่าแบบนี้

คนนี้เนี่ยดีกรีคุณหมอนะคุณ
ผิวสวยด้วยหน้าสวยด้วยโปรไฟล์สวยด้วยโอ้โห ดี งาม ไปหมดจริงๆนะคะเลิศ ไปหมด
เดินชุดราตรีได้สะพรึงเหมือนกับว่าลอยออกมา
นางงามชอบบอกว่า โอ้โหเวลาเธอเดินเหมือนเจ้าหญิงเหลือเกินแบบ
เนี่ยคุณก็ไปได้อายุได้ไหมตอนนี้
เกินไปตั้งนานแล้วจบจบกันไป
เอออะมาต่อกันที่คนที่สามนะคะแอบยากนิดนึง
แต่กิ๊กให้เวเนซูเอล่าเพราะว่าเธอประทับใจทุกครั้งที่เจอ
กับจริตจักร้านนางงามแบบจัดเต็มทุกมิติแล้วก็ดูไม่เฟคด้วย
คิดว่าถ้าเวเนหลุดเข้าไปในห้าคนสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้ เฮ้ย
เคนะหุ่นเหินรสสมันตันเลยนะจ๊ะ

ใช่แล้วค่ะเอาล่ะมาต่อกันที่คนที่สี่มิสเนปานนะคะ
ร่ำลือกันว่ามีใบหน้าที่สวยที่สุดในการประกวดครั้งนี้
กิ๊กคอนเฟิร์มว่าสวยจริง เครื่องหน้าชัด Asian look น่าค้นหาที่สุดค่ะ
มีแต่คนสวยทั้งนั้นเลยเนาะ
เราคัดมาให้เดี๋ยวเราเด็ด
เธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะส่งเสียตัวเองเรียนตั้งแต่อายุ สิบสี่ จนจบการศึกษา
ต้องมาคอยดูกันว่าจะแก้มือให้กับนางงามรุ่นพี่เมื่อ สิบสาม ปีก่อนได้หรือไม่
จากอดีตหุ้นส่วนเรียบร้อยแล้ว งานนี้หลังจบการประกวดก็คงต้องมาตามต่อกันยาวๆนะคะ
ก็มักจะมีปัญหาเรื่องดราม่าไม่ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ก็เป็นปัญหาเรื่องของตัวนางงามหลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ
แต่ว่าที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือห้าคนสุดท้ายในใจของน้องกิ๊กอิสราทองชุบ
ไม่ว่าจะเป็นพัทยานะคะลงใต้ขึ้นเหนือโอ๊ยกิ๊กตามไปหมดทุกที่
แล้วเนี่ยก็คือไปสัมผัสมาก็บอกว่าห้าคนนี้นี่แหละ

ไม่รู้ว่าจะโดนใจคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่านะคะ
แหมถ้ายังไงนะโดนใจหรือไม่โดนใจยังไงนะ
หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะไปฝากความคิดเห็นหน่อยละกันนะ
ในเพจของบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะ
ไปติดตามกันได้ก็จะอัปเดตตลอดเวลาเลยนะ

ใช่เพราะว่านี่ก็ไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะ

ตื่นเช้าๆมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม